น้ำตับหรือออกเสียงแบบพื้นถิ่นโคราชว่าน้ำตับ
โดยจะใช้หมูติดมันคลุกเคล้ากับเกลือและกระเทียม
พริกไทยโขลกเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน้ำตับ
คลุกเคล้าเข้ากันแล้วจึงนำไปกรอกใส่กระเพาะหมูที่ล้างอย่างสะอาดด้วยเกลือ
ซึ่งต้องกรอกแต่พอดีไม่อัดแน่นเกินไปกลัดด้วยไม้กลัดให้แน่น
แล้วจึงรัดด้วยเชือกหรือได้นำไปตากเพียงหนึ่งแดด
แต่ถ้าต้องการรสเปรี้ยวก็ตากถึงสองแดด ก่อนนำมาย่างกินกับข้าวเหนียวและผักสด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน